ก็อย่าเอาเป็นแบบอย่างกันก็แล้วกันนะคะในบางเรื่อง
คุณผู้ชมคะดูประเด็นเรื่องของพี่นวัดกันหน่อยก็แล้วกัน
ตอนแรกหลายคนเป็นห่วงเพราะว่ามีข่าวออกมาว่า

จากประเด็นเรื่องที่ว่าคุณหมอโทรมาขอความร่วมมือให้ออกจากโรงพยาบาล
นี่ล่าสุดพี่นวัดเพิ่งไลฟ์ไปตอนทุ่มหนึ่ง

ถอดออกซิเจนไอ้เครื่องให้ออกซิเจนออกแล้วแล้วก็ไลฟ์

เขาบอกว่าดุเดือดเหมือนกัน

ก่อนหน้านี้ที่มีข่าวว่า
คุณนวัดเนี่ยออกมาไลฟ์ในโรงพยาบาลแล้วมีท่อออกซิเจน

บอกโอ้โหเนี่ยผมยังไม่หายดีเลย

แล้วหมอเนี่ยมันไล่ผมออกจากโรงพยาบาลได้ยังไง

วันนี้พี่นวัดปรากฏตัวแล้วเมื่อช่วงค่ำ

แต่ทางโรงพยาบาลเองเขาก็ต้องแถลงนะ

ดูจากคลิปแรกก่อนละกัน
ที่พี่นวัดออกมาไลฟ์ร้องไห้อะ
คือตอนนั้นคุณนวัดออกมาไลฟ์เนี่ย
ประมาณว่าโอ้โหคุณหมอที่มาไล่เนี่ย

ใช้คำว่าไล่คนไข้ออกจากโรงพยาบาลดีกว่า

มันมีคลิปเสียงสนทนาปรากฏออกมา

เขาบอกว่าเป็นคุณหมอที่น่าจะเป็นระดับรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลเลยนะ

วันนี้เขาก็มีการเปิดเผยออกมาเพิ่มเติม

มันลงมาไล่อะไรเหมือนที่คุณนวัดเล่าให้ฟังเลยนี่

เรามีคลิปเสียงตรงนั้นใช่ไหม

คุณนวัดครับผมมีเรื่อง จะขอความร่วมมือจากคุณนวัดนะครับ

เนื่องจากตอนนี้สถานการณ์ภายนอกครับ
คนไข้รอเข้าโรงพยาบาลเยอะนะครับ
คุณนวัดก็อยู่จนครบแล้วก็ทางแพทย์ก็ลงความเห็นแล้วว่าคุณนวัดสามารถดูแลเองได้แล้ว

ก็ขอคุณนวัดนะครับว่าเราจะขอเตียงให้กับคนไข้รายอื่น นะครับ
แต่ว่าอาการผมยังไม่ดีครับพอสมควรครับ
แพทย์ลงความเห็นแล้วครับ ว่าว่าว่าคุณสามารถกลับได้ครับ
คนไข้ที่ออกจากโรงพยาบาลก็ไม่ได้

ทีนี้ที่บ้านผมยังติดโควิดทั้งหลังไม่มีใครดูแลครับ

มีปัญหาครับเราต้องการเตียงให้คนไข้รายอื่นครับ

คุณจะใช้สิทธิ์ว่าไม่มีคนอยู่บ้านไม่ได้ครับ
เพราะคนทุกคนก็มีก็มีสภาวะอย่างนี้แหละครับ

หมายความว่าเราจะดิชาร์จคุณเพราะคุณ อยู่ครบแล้ว
แล้วก็แพทย์ลงความเห็นแล้วว่าคุณกลับได้ครับ

ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวขอรบกวนทำหนังสือให้ผมหน่อยนะครับ
ทำหนังสือแจ้งว่าอะไรครับ
แจ้งอย่างที่แจ้งผมทางนี้ครับผมต้องการเป็นเอกสารครับ
ได้ครับ เดี๋ยวจะให้ทางแพทย์เซ็นด้วยนะครับ ครับ ครับครับ ได้ได้ครับยินดีครับ คือความจริงในคลิปเสียงเนี่ยมันจะยาวกว่านี้ แล้วคุณณวัฒน์ก็จะถามชื่อนามสกุลของคุณหมอคุณหมอท่านก็เนี่ยฮะ ค่ะ
เปิดเผยชื่อนามสกุลอยู่ในคลิปเสียงอะนะ เพียงแต่ว่าเมื่อวานนี้ทางสบสเองท่านก็ออกมาแถลงเพิ่มเติมด้วยเมื่อวานสบส ก็บอก ค่ะ ใช่ค่ะ
ว่าเหตุผลที่คุณนวัดจะต้องออกจากโรงพยาบาลเนี่ย
ก็เพราะว่าประเมินแล้วว่าเป็นผู้ป่วยกลุ่มสีเขียวแล้วค่ะ
แต่วันนี้เนี่ยล่าสุดเมื่อช่วงค่ำเนี่ยที่คุณนวัดแถลงเนี่ยไหนเรื่องเสียงเนี่ยเอาเอาตรงเสียงนี้ก่อนกันแล้วกัน
เดี๋ยวทางโรงพยาบาลแถลงจะให้ฟังอีกทีหนึ่ง
คุณนวัดบอกว่าไอ้คลิปเสียงที่ได้ยินเนี่ย ถูกตัดต่อ

นะฮะที่คุณนวัดบอกนะฮะ ตลอดเวลา นะครับนี่คือหลักฐานมีที่ไหน กูเข้าไปรักษาแล้วถูก record เสียงเอาไปปล่อยโดยหมอ ว่อนกันเลยใช่ไหมฟังเลยครับแต่กูบอกก่อนนะ เวอร์ชั่นเต็มไม่ใช่เวอร์ชั่นนั้น มึงเอาเสียงกูไปปล่อย แต่กูไหวตัว
ทัน แต่มึงตัดบางอย่างที่มึงกวนกู มึงไม่เคยรักษากู
แต่มึงทำไมไม่เอาประโยคนั้นด้วยล่ะ
มึง edit ไม่เนียนนะ ขออีกนิดนึงเถอะ
แต่นั่นคือเสียงจริงครับถูกต้องแล้วแต่ไม่ครบร้อยเปอร์เซ็นต์เสียงจริง

ก็แล้วแต่กันแล้วกันเดี๋ยวก็ต้องรอฟังการถลงแถลงอะไรกันต่อไป
ส่วนเรื่องอากงอาการคุณนวัดเนี่ยเดี๋ยวให้ฟังอีกทีนึง

แต่ไปดูทางโรงพยาบาลที่คุณนวัดรักษาอยู่แล้วเขาแถลงวันนี้ก่อน
ฟังคุณหมอสักนิดนึงแล้วกันนะคะอย่างที่
ถ้าเบื้องต้นจุดแรกเลยเนี่ยประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการโรงพยาบาลปิยเวช
แล้วก็คณะผู้บริหารโรงพยาบาลเนี่ยก็มาแถลงข่าวแล้วล่ะว่าเป็นการขอความร่วมมือเนาะ
ว่าพี่นวัดเนี่ยอาการอยู่ในกลุ่มสีเขียวแล้วก็เลยให้กลับไปกักตัวที่บ้าน
ซึ่งคุณหมอวิทิตนะคะก็บอกว่าไอ้คลิปเสียงที่ออกมาเนี่ยนะคะเรื่องนี้เนี่ย ถ้าฟังจากคลิปเสียงก็คือพี่ณวัฒน์บอกว่ายังไม่พร้อมเพราะว่าอาการเนี่ยยังไม่ดีเท่าที่ควร

ใช่แต่คุณหมอบอกแบบนี้ค่ะตอนสี่ทุ่มเมื่อวานนี้พี่นวัดโทรมาอีกครั้งหนึ่งบอกว่าจะกลับไปรักษาตัวต่อที่บ้านตามคำแนะนำของคุณหมอแล้วก็ออกจากโรงพยาบาลไปก็คือช่วงตีสี่เช้ามืดวันนี้ค่ะ

ซึ่งคุณหมอก็เลยมาชี้แจงว่าเป็นการยืนยันว่าเป็นการกลับบ้านโดยการขออนุญาตอย่างถูกต้อง แล้วทางคุณหมอก็จ่ายยาแล้วก็อุปกรณ์ให้กลับไปรักษาตัวต่อที่บ้านด้วย ไม่ใช่การหนีออกจากโรงพยาบาลหรือว่าอะไรเลย อืม
หลังจากที่ได้มีการพูดคุยกันนะครับ ระหว่างรองผู้อำนวยการซึ่งดูแล
การบริหารของโรงพยาบาลด้านนี้อยู่นะครับ จนถึงเมื่อวานเนี่ย
เราก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรนะครับ คุณณวัฒน์ก็ได้พักรักษาในโรงพยาบาล
เหมือนปกตินะครับ คณะแพทย์ก็ชุดเดิมนะครับ
การรักษาเหมือนเดิมทุกประการ แต่เมื่อคืนนี้เวลาประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกานะครับ
ผมก็ได้รับ โทรศัพท์จากคุณณวัฒน์นะครับ ได้โทรเข้ามา พูดคุยกับผมนะครับ
ในลักษณะที่ ท่านอยากจะขออนุญาต กลับไปพักที่บ้าน นะครับ

ความสมัครใจที่ขอขออนุญาต ที่จะขอกลับบ้านนะครับ
โดยเราได้มอบหมายให้แพทย์ที่ดูแลอยู่ประจำเนี่ยนะครับ ได้ใช้ telemedicine หรือโทรเข้าไป นะครับ
ติดตามสุขภาพต่างๆนะฮะติดตาม สุขภาวะของคุณณวัฒน์อยู่นะครับ
จากนี้ไปนะครับ ซึ่งคุณหมอยังชี้แจงด้วยนะคะว่าสำหรับการที่
พี่นวัดถ่ายทอดสดในห้องพักหรือว่าไลฟ์ในห้องพักอันนี้ก็เป็นสิทธิ์ของผู้ป่วย
สิทธิ์ของคนไข้นั่นแหละ ซึ่งเบื้องต้นเท่าที่ดูเนี่ยก็ยังไม่ได้มีการพาดพิงสถาบันองค์กรหรือบุคคลที่สาม
ถึงขั้นทำให้โรงพยาบาลเสียหายก็เลยจะยังไม่มีการดำเนินคดีอะไรกับพี่นวัดนะคะแล้วก็จะไม่มีการเรียกร้องค่าเสียหายด้วย
แต่คุณหมอก็บอกว่าขอย้ำอีกครั้งก็แล้วกันว่าระหว่างการรักษาตัวเนี่ย
สำหรับความเห็นของแพทย์ก็คือว่าพี่นวัดเนี่ยไม่มีความจำเป็นต้องใช้เครื่องหายใจแบบสอดท่อแล้ว
เป็นการใช้เครื่องช่วยหายใจแบบครอบเพื่อให้ร่างกายได้รับออกซิเจนมากขึ้นเท่านั้น
ไม่จำเป็นต้องใส่ตลอดเวลาส่วนเรื่องการเปิดปิดกล้องวงจรปิดในห้องพักรักษาตัวเนี่ยนะคะ
คุณหมอบอกว่าก็เป็นการเปิดปิดตามช่วงเวลาที่แพทย์เจ้าของไข้ร้องขอ ซึ่งการติดกล้องวงจรปิดเนี่ย
เป็นไปตามวิธีการรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า อยู่แล้ว เพราะต้องลดความเสี่ยงระหว่างบุคลากรทางการแพทย์กับผู้ป่วย
Ventilator นั้นนะครับ ก็ก็ไม่ถึง ไม่ถึงขั้นนั้นนะครับ
โรงพยาบาลเนี่ยด้วยโรคโควิดที่มันมี มีความรุนแรงในการระบาดเนี่ย
ค่อนข้างแรงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะอาศัยกล้องวงจรปิด
ในบางในบางช่วงนะครับที่เราอยากจะร้องขอให้คนไข้
ทีนี้หลายคนก็ถามถึงว่าแล้วรองผอที่ว่าเป็นคลิปเสียงคุยกับพี่นวัดตอนนี้
ไปไหนล่ะไม่เห็นมาแถลงครับทางโรงพยาบาลบอกว่าก็
ตัดสินใจให้รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลไปพักร้อนชั่วคราว
ซึ่งอันนี้เนี่ยไม่ได้เป็นการลงโทษหรืออะไรนะคะแต่เขาบอกว่าเป็นระเบียบปกติของโรงพยาบาลอยู่แล้ว
ว่าเวลามีอะไรกระทบจิตใจของคุณหมอหรือแพทย์เนี่ยก็จะให้เหมือนกับไปพักผ่อน
พักผ่อนชั่วคราวแล้วก็ไม่ได้มีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบด้วย
เพราะว่าทีแรกเนี่ยเมื่อวานนี้มีข่าวถึงขั้นที่ว่าโอ้โหถูกไล่ออกอืม
ทางวันนี้ทางโรงพยาบาลยืนยันว่าไม่ได้มีการไล่ออกอะไรนะฮะ
แต่ต้องการให้คุณหมอเนี่ยได้ไปพักผ่อนเรื่องของจิตจงจิตใจหน่อยก็แล้วกัน
ใช่เพราะว่าสภาพจิตใจมันส่งผลต่อการปฏิบัติหน้าที่ในฐานะแพทย์ด้วย
ก็เลยต้องให้ไปพักก่อนนะคะส่วนถ้าเกิดสมมุติว่ารองผู้อำนวยการ
อยากจะฟ้องพี่นวัดเป็นการส่วนตัวอันนี้โรงพยาบาลบอกว่าโรงพยาบาลไม่ยุ่ง
เป็นสิทธิส่วนบุคคลของคุณหมอเองค่ะ อืม ล่าสุดช่วงค่ำที่ผ่านมาเนี่ยครับ
ท่านผู้ชมครับประมาณทุ่มเศษนะฮะ
ประมาณสองแสนกว่านะฮะ เกือบสามแสนนะฮะ
ก็ใช้เวลาอยู่พอสมควรนะครับเป็นชั่วโมงได้นะครับ
ก็พูดไว้หลายเรื่องนะอย่างเมื่อสักครู่นี้ก็เรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของคลิปเสียงใช่ไหม

ซึ่งคุณนวัดบอกว่าโอ้โหที่ฟังแล้วบอกว่าอ้าวไม่เห็นรุนแรงอะไรเลยนี่
เขาไม่ได้ไล่อะไรอย่างนั้นคุณนวัดบอกถูกตัดต่อแล้วมีคลิปเต็ม
นั่นก็ว่ากันไปนะฮะแต่ละฝั่งแต่ละฝ่ายก็คงจะได้ชี้แจงกันไป
ส่วนเรื่องอาการเนี่ยคุณนวัดบอกว่าตอนนี้อยู่ในที่ที่ปลอดภัยแล้วนะ
ยังต้องกักตัวรักษาอาการโควิดสิบเก้าต่อเพราะ ตอนนี้น่าจะมีอาการอยู่อีกสักประมาณยี่สิบ
ตอนนี้ยังต้องมีสายน้ำเกลือคาแขนอยู่ แล้วก็ได้โชว์เอกสารที่บอกว่าเอาออกมา
ตอนหนีออกมาจากโรงพยาบาล อันนี้เป็นคำพูดของพี่นวัดนะ
คุณนวัดใช้คำว่าหนีนะฮะแต่ทางโรงพยาบาลยืนยันว่า
โทรมาบอกว่าจะกลับมารักษาตัวที่บ้านเอง อ่า ไม่ได้หนี นะ
คุณนวัดบอกว่าจริงแล้วอาการเขาเนี่ยเขาขอยืนยันว่าเขาอาการหนักมาก
ต้องเอ็กซอเรย์ทุกวันเป็นผู้ป่วยโควิดที่ต้องทีซีสแกนทุกวัน
อะไรประมาณอย่างนั้น นี่นะฮะ
ขณะเดียวกันเนี่ย อาการก็มีอาการฝ้าลงปอดทุกวันด้วย
อันนี้คุณนวัดบอกนะ แล้วเป็นผู้ป่วยที่ต้องรักษาด้วยพลาสมา
ให้ตัวยาพิเศษนะชื่อเลมติซูเมีย
สรุปคือ คุณนวัดบอกว่า ผมไม่ได้ออกมาตามปกติผมหนีออกมา

แล้วก็ตั้งข้อสังเกตว่าสองวันสุดท้ายเนี่ยที่อยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ย
มันมีหลายเรื่องที่เป็นพิรุษอย่างเช่นผมถูกแอบติดตั้งกล้องวงจรปิด
ผมถูกแอบถ่ายนะ แล้วผมก็มีคลิปตอนที่ผมต้องหนีออกมาด้วย
ตามเอกสารที่ผมส่งให้ดู
บอกก่อนนะครับว่า ผม มิ ได้ ออกมาปกติ
ผมหนีออกมา ผมหนีออกมา และผมถูกแอบติดตั้งกล้องวงจรปิด
ผมถ่าย เก็บไว้หมดแล้ว ผมถ่ายเก็บไว้หมดแล้ว
คือคุณนวัดก็ใช้เวลาอยู่พอสมควรในการไลฟ์เมื่อช่วงค่ำนะฮะ
ตอนนี้ยังเหลืออาการอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ต้องมีน้ำเกลือเนี่ยคาแขนอยู่เลยสายน้ำเกลือ
แต่ว่าทางโรงพยาบาลก็แถลงไปเมื่อบ่าย

บอกว่าเรื่องกล้องวงจรปิดเนี่ยผู้ป่วยโควิดเนี่ยอันนี้ก็เป็นขั้นตอนปกติ
อยู่ในมาตรการการรักษาอยู่แล้วเพราะว่าต้องเว้นระยะห่าง
เพื่อความปลอดภัยของบุคลากรทางการแพทย์ด้วย

ก็ต้องติดตามอาการเพราะว่าไม่สามารถเข้าไปดูอย่างใกล้ชิดได้

เกี่ยวกับเรื่องต่างที่ถูกละเมิดสิทธิ์ส่วนบุคคลคือไลฟ์
ใช่ค่ะค่อนข้างร้อนแรงเลยเพราะว่าก็มีหลากหลายประเด็น

อ่านี่มีรายชื่อออกมาเยอะเหมือนกันนะคะ
เพราะว่าหลายคนที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์คุณนวัด
คุณนวัดก็ได้พูดถึงกลับไป

เอาเป็นว่านี่คือกรณีล่าสุดที่เกิดขึ้นนะฮะ
ที่เหลือก็รอฟังกันต่อไปกันแล้วกัน

ขอให้แข็งแรงปลอดภัยกันทุกคนกันแล้วกัน